ผู้ชมครับที่นครราชศรีมานะครับ
มีพายุฤดูร้อนฝนตกหนักหลายพื้นที่โคราชด้วย

ของรถไฟทางคู่จิระขอนแก่นนะฮะ

มีรถคันหนึ่งเนี่ยนี่ฮะ คืออุโมงเนี่ยฝนตกหนักปกติเขา
ก็จะมีเครื่องสูบน้ำใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยไฟฟ้ามันดับครับ
ฝนตกหนักไฟฟ้าดับก็เลยทำให้น้ำขังในอุโมงฮะ
รถคันนี้มาเนี่ยมาถึงนี่บอกโอ้โห จะถอยจะกลับรถไม่ทันแล้วนะครับ
จมไปเนี่ยเกือบมิดคันนะครับทุกผู้ชมครับ
สองทุ่มครึ่งนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าทางเจ้าของรถกับคนที่นั่งมาด้วยเนี่ยโชคดีมากชาวบ้านแถวนั้นเห็น
ค่ะ มาช่วยออกมาได้ทันก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยกันนะฮะ
สำหรับการลากรถขึ้นมานะครับอุโมงทางลอดใต้ทางรถไฟทางคู่จิระขอนแก่นนะฮะ
อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านมะค่าฮะตรงจุดนี้
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมานะครับเพื่อที่จะ ลากรถคันนี้ขึ้นไปนะครับ
โตโยต้าสีบรอนเงินนะครับคันนี้นะฮะทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ
คนขับเนี่ยบอกว่า คือช่วงนั้นเนี่ยก็มีพลเมืองดีมาช่วย
อ่าแล้วก็แจ้งกู้ภัยกู้ภัยนี่ต้องมาลากขึ้นมาอย่างนี้นะ
อ่ารถจมน้ำไปแล้วนะครับตอนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกหนัก
แล้วทีนี้แถวนั้นไฟฟ้าดับนะฮะไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างนะครับ
พอขับรถมาถึงอุโมงเนี่ยตอนนั้นมันไม่เห็น
มันมองไม่เห็นว่ามันมีน้ำค่ะอ่ามีน้ำอาจจะมองเห็นน้ำ
แต่ไม่รู้มัน ใช่มันระดับไหนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าลึก
ก็ขับลงไปนะครับคือพอไฟฟ้าดับแล้วเครื่องสูบน้ำของอุโมงไม่ทำงาน
ปกติพอพอมีน้ำขังเครื่องสูบน้ำทำงานใช่ไหม
มันก็สูบออกสูบออกทีนี้พอเครื่องสูบน้ำไม่ทำงานไฟดับ
รถคันนี้เจ้าของรถบอกว่าก็ขับลงไปพอขับลงไปเอ้า
น้ำท่วมขังน้ำลึกด้วย จะถอยกลับ จะถอยกลับไม่ทันแล้วฮะ
เพราะว่าล้อหน้าเนี่ยมันไปถึงจุดที่ลึก
จนล้อมันลอยขึ้นโอ้โหพอล้อมันลอยขึ้นทีนี้ก็ไปเลยฮะ
ใช่แล้วไปทั้งคันเลยครับคนขับกับคนที่นั่งมาด้วย
พยายามจะเปิดประตูออกเปิดไม่ออกนะฮะ คือน้ำมันดันแล้วเปิดไม่ออก
โชคดีมากมีชาวบ้านแถวนั้นผ่านมาพอดีแล้วเขาเห็น
เขาก็เลยมาช่วยก็พากันเปิดประตูออกมาได้
หลังจากนั้นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้มาช่วยดึงรถขึ้นไปนะฮะ
นี่ฮะก็ดึงรถขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ดึงขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะจากการลงพื้นที่ของนักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
น้ำก็ลดระดับลงแล้วค่ะวันนี้เนี่ยก็สามารถให้รถสัญจรไปมาได้
นี่นะคะนี่คือสภาพวันนี้แตกต่างจากภาพเมื่อสักครู่เลยเนาะ
นี่แห้งแล้ว นี่แห้งแล้วน้ำแห้งแล้วนะคะ
อยู่บ้างนิดนิดหน่อยหน่อย คุณป้าภูลบัวจันทร์
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นค่ะบอกว่า ปกติเราต้องรอดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เขารู้กันครับ
ถ้าฝนตกหนักเนี่ยนะเขาจะเลี่ยงไม่ใช้ทางลอดตรงนี้
จะไปใช้สะพานข้ามแทนแต่ถ้าเป็นคนต่างถิ่น
ก็จะไม่รู้ว่าตรงนี้เกิดปัญหาน้ำท่วมทุกครั้งที่ฝนตก ครับ
ปีที่แล้วก็เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ อืม
ถ้าฝนตกไฟดับตรงนี้มืดสนิทเลยนะคะ ครับ
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาติดป้ายสัญญาณเตือนหน่อยได้ไหม
ในกรณีถ้าเกิดฝนตกฝนตกหนักเนี่ยมาติดป้ายไว้เลย
บอกไว้เลยว่างดใช้ทางลอดจะได้ป้องกันไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ
เจ้าของรถที่ประสบเหตุค่ะนายธวัชชัยชมชื่น
บอกว่าโอ้โหค่าซ่อมรถนี่ยังไงเนี่ย

มน้ำแบบนี้ค่าใช้จ่ายสูงตอนนี้ให้ช่างที่ลากจูงไปอะค่ะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ ประเมินค่าใช้จ่ายว่าผมต้องจ่ายกี่บาทเนี่ยค่าซ่อมเนี่ยนี่จอดอยู่นี่
เพราะน้ำค่ะเข้าไปในระบบเครื่องยนต์ทั้งหมดนะคะครับ
ระบบไฟฟ้าของรถใช้งานไม่ได้แล้วเลยนะคะ
ภายในรถคือน้ำท่วมเสียหายเต็มด้านในอะค่ะก็เลยอยากจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยได้ไหม
เพราะว่าตัวเจ้าของรถเองบอกว่าก็เนี่ยประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัว
ก็เดือดร้อนช่วงนี้ช่วงโควิดสิบเก้าด้วยอะไรด้วยถ้าหาเงินมาซ่อมรถเนี่ยนะ
ถึงขั้นหมดตัวเลยนะ โอ้ลงมาเมื่อคืนนี่น้ำมันก็ลึกมากครับ
เมื่อคืน รถจม แบบ เห็นแต่หัวน่ะกระบะกระโปรงบนมันน่ะ
น้ำแรงมากไฟก็ดับ แล้วเห็นไหมตอนที่เราลงมาเห็น
เห็นครับเห็นเห็น แต่ไม่คิดว่ามันจะลึก
แต่ไม่คิดว่ามันจะลึกน้ำประมาณที่แรกเลย
ตอนที่ยังไม่ดูด เรื่องซ่อมรถนี่ก็รอช่างประมูลราคาอยู่ครับ
นี่ก็ยังไม่รู้ช่างก็ตีราคาไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเสียมากเสียน้อย
ก็อยากให้การรถไฟช่วยไงนะครับ บอกการรถไฟหน่อย ครับ ครับ
ช่วยบอกการรถไฟ อยู่ให้มัน
ยังไง ให้มันเนียบกว่านี้จักหน่อย ชาวบ้านเดือดร้อน ครับ
ชาวบ้านเดือดร้อน ทีนี้ก็คือคำถามถึงเรื่องอนาคตแล้ว
ใช่ไหมฮะว่าถ้าฝนตกอีกน้ำท่วมขังแล้ว
ทีนี้ปัญหามันคือไฟดับใช่ค่ะแล้วมันก็มืด
มันมองไม่เห็นแล้วไม่มีป้ายเตือน ไฟดับเครื่องสูบน้ำไม่ทำงาน
ทำยังไงอะต้องมันมันมีระบบไฟสำรองได้ไหมหรือมันจะทำยังไง
อย่างนั้นโอ้โหผมว่าเดี๋ยวก็มีกรณีปัญหาแบบนี้
จริงค่ะจริงค่ะแล้วเรื่องของป้ายเตือนอะไรเนี่ย